เรื่องเมื่อวานนี้นะคะมีคนเป็นเป็นผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
แถวคลองหลวงปฐุมธานีก็คือคลองสามหลายคนตกอกตกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะคนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย
คือบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันหกคนคนที่อยู่ในบ้านค่ะ
บอกว่าโทรไปหากู้ชีพนะคะบอกว่าคนในบ้านเป็นผู้ชาย
มีอาการไข้สูงตัวร้อนมานำตัวไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงนะคะและไม่ได้รับทราบเกี่ยวกับประวัติของผู้ป่วย
รายนี้ว่าไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรมาก่อนหน้านี้แต่ก็พบว่าเขามีอาการแบบนี้
จะต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลด่วนเจ้าหน้าที่กู้ชีพไปถึงค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพของอบตคลองสามอำเภอคลองหลวงเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ใส่ชุดป้องกันอย่างเต็มที่พาผู้ชายคนนี้ส่งตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์
รังสิตหนึ่งเมษายนเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเป็นผู้ชายไทยอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
พอไปถึงที่โรงพยาบาลค่ะปรากฏว่าเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการชนสูตรศพเบื้องต้นแล้วผลมันน่าตกใจ
เพราะปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะคะเท่านั้นแหละค่ะ
ชาวบ้านซึ่งอยู่ร่วมหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนแถวนั้นนะ
อกจากจะร่วมหมู่บ้านเดียวกันแล้วพื้นที่รอบนอกแล้วรวมเป็นหมื่นคน
เขาบอก ไม่เป็นอันกินอันนอนเลยไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงเกิดขึ้นได้
แล้วผู้ชายคนนี้เข้ารับการรักษาหรือยังอยู่ในช่วงส่งตัวให้กลับมากักตัวที่บ้าน
หรืออะไรอย่างไรเขาบอกว่าข้อมูลตอนนี้มันสับสนมาก
ชาวบ้านไม่พอใจทางอำเภอและทางจังหวัดว่าปิดบังข้อมูลชาวบ้านหรือไม่
ขณะที่ เจ้าหน้าที่กู้ชีพที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะหลายคนก็เป็นห่วงว่าตอนนี้เนี่ย
เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าจากภาพที่คุณผู้ชมเห็น
ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวใดใส่เพียงหน้ากากอนามัย
แล้วก็จะจะเห็นว่าสวมถุงมือเท่านั้นเองนะคะหลายคนเป็นห่วงค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้จัดสถานที่ในการกักตัวกู้ภัยสองรายนี้นะคะ
บริเวณอาคารนวัตกรรมด้านหลังอบตคลองสาม
นอกจากนี้นะคะนำไปตรวจอย่างละเอียดแล้ว
ซึ่งจะทราบผลว่าติดโควิดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
วันที่เจ็ดเมษายนนี้ค่ะ
ด้านนิติบุคคลหมู่บ้านเองเนี่ยนะคะ
ออกหนังสือกระจายถึงลูกบ้าน

เนื่องจากมีสมาชิกหมู่บ้านเสียชีวิต
และได้รับการยืนยันจากแพทย์ว่าติดโควิด สิบเก้า
หลังจากมีผู้เสียชีวิตนิติบุคคลประสาน
ไปที่อบตคลองสามให้เข้ามาฉีดยาฆ่าเชื้อ

เบื้องต้นจะมีการประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกในหมู่บ้านได้รับทราบ
แล้วก็หามาตรการป้องกันต่อไปนะคะ

เพราะว่าบ้านหลังนี้ที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาอยู่รวมกันหกคนและก่อนหน้านี้ห้าคนค่ะ
คือไม่ทราบไงว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า
เดินออกไปพูดคุยกับคนในหมู่บ้านเยอะเลย
ก็เลยจะต้องมีการตามอีกทีนะคะว่าไปคุยกับใครบ้าง
และคนเหล่านี้จะต้องกักตัวอยู่ในบ้าน สิบสี่ วันต่อไปค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบสอบสวนโรค
สาวย้อนกลับไปว่าไทม์ไลน์เขาใช้ชีวิตจุดไหนอย่างไรบ้าง